เดี๋ยวเรามาดูข่าวน่ายินดีของคนในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะ
อีกคู่นึงเนี่ยเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์และคุณฟลุ๊กเกิดพล นะ อืม
แล้วก็คุณนาตาลีเจรวนลนี่แหละค่ะ

ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่ก็ได้เลิกดีเข้าเฝ้ากราบสักการะ
ขอประทานพรจากสมเด็จพระสังฆราชด้วยค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่นะคะ
ซึ่งคู่นี้ค่ะจะมีพิธีวิวาในวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้
โดยก่อนหน้านี้ค่ะก็ทยอยปล่อยภาพพรีเวดดิ้งหวาน
ให้แฟนได้ติดตามกันไปบ้างแล้วนะคะ
ได้ร่วมถ่ายรูปแล้วก็ร่วมยินดีอวยพรกับบ่าวสาวด้วยนะคะ